ยัง อ่า

จริงก็เพิ่งลงเครื่องเลย
เทคโนโลยีทีวีใหม่ของเขาเป็นไงบ้าง

ชอบค่ะเพราะว่าก็เป็นอะไรที่

แล้วคนก็น่าจะชอบอะไรที่แบบทันสมัยด้วย
เพราะว่าทีวีจริงก็แทบจะเป็นปัจจัยห้าของทุกคนในบ้านอยู่แล้วนะคะ

จะต้องมีศิลปะอะไรนิดนึง

แล้วก็ชอบอะไรที่เป็นเทคโนโลยี
ก็เป็นอะไรที่เทคโนโลยีแบบว่าล้ำสมัยมาก

สำหรับไลฟ์สไตล์คน รุ่นใหม่ขนาดเนี้ยถ้าถามเจนนี่นะคะ

เพราะว่ามันเหมือนมันกลายเป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นหนึ่งของบ้านด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
มันดูแล้วมันก็คือมันดีมันดีกับทุกคน
เจนนี่ฝากนิดนึงสำหรับ นวัตกรรมชิ้นนี้ ค่ะก็
ฝากนวัตกรรม ทีวีอันใหม่ไว้ด้วยละกันนะคะ
ขออนุญาตถามน้องเจนี่เลยแล้วกันเนาะภาพ ภาพใน ภาพใน เอ่อเรื่องราวดีๆที่ อะพี่ เจมส์ อ่า จ้า

ก็เป็นอย่างในภาพอะค่ะ เล่า moment นั้นให้ฟังหน่อยได้ไหมคะพี่เจนนี่ว่าแบบหวานหรือว่าซึ้งอะไรขนาดไหนคะ คือจริง ๆ
มันก็เป็นเป็นไปตามธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย

เป็นไปตามความรู้สึกจริง
เรารู้ตัวมาก่อนไหมคะพี่เจนว่าเขาจะ
ไม่ถ้ารู้ตัวก็คงแต่งหน้า

ไปออกกำลังกายกันหรือว่ายังไง ไม่ค่ะก็คือไปทะเล
ที่มาริบู จำได้ไหมคะว่า เขา เขาคุกเข่าหรือพูดว่าอะไร
ตอนนั้นหูอื้อมากเลย คืออ๋อเหมือนกับประมาณว่า
คือเจนเนี่ยปวดท้องอืด แล้วนี่ก็เดินไปแล้ว

เขาก็บอกว่าดูดอกไม้สิ
แต่นี่บอกดูทำไมของคนอื่นเขาอย่าไป
ยุ่ง เขาก็บอกนี่ไงดูดอกไม้ไง

ก็หูอื้อแล้วเริ่มหูอื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างตอนนั้นที่นานาบอกว่าเหมือนได้อ่ามิกกี้ได้โทรมาเตรียมไว้กับพี่นานาด้วยรู้สึก เขาเตรี
กันตั้งแต่กรุงเทพทางแก

แต่ทางเราไม่ได้มีลางสังหรณ์เกี่ยวกับเรื่อง ไม่ไม่ได้มี sense เลย

ปีหนึ่งเจนจะต้องมาอเมริกา

อย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยตอบตกลง

ก็แหวนปกติ วาง
หลังจากที่แบบตอบตกลงแล้วมีพูดคุยอะไรกันต่อไหมคะพี่เจ
ว่ายังไงอนาคตยังไงบ้าง
คือจริงๆต้องบอกก่อนว่า

เพราะว่าอย่างที่พี่บี้ทราบก็คือที่ผ่านมาความรักเจนนี่มันก็ไม่ได้สวยงามมากนักอะนะ
เพราะฉะนั้นการที่เจนนี่ตัดสินใจใช้ชีวิตกับใครสักคนในอนาคต
มันก็ค่อนข้างเป็นอะไรที่ลำบากใจสำหรับเจนนี่มาก
เพราะว่ามันก็ชีวิตของเจนนี่ทั้งชีวิตจริง
แต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดในการที่เจนนี่ตัดสินใจครั้งนี้ก็คือคุณแม่ของนิกกี้ คือคุณแม่ได้มีการพูดคุยแล้วก็เหมือนกับได้คุยกับเจนนี่
ก่อนที่มิกกี้จะจะขอในครั้งนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้น มันก็เลยทำให้เจนนี่รู้สึกเขาเรียกว่าอะไรอุ่นใจ
แล้วก็เราก็จะรู้สึกว่าเราปลอดภัยทางความรู้สึก
มันมันมากกว่ามากกว่าคำว่าแฟนคือคุณแม่อะไรอย่างนี้
เราก็จะรู้สึกว่าความรักของคุณแม่มันก็เหมือนกับมันเป็นอะไรที่ครบอะค่ะ
มันทั้งความเข้าใจและความรักจากคุณแม่ก็คือ
มันทำให้เจนนี่รู้สึกว่าเจนนี่อบอุ่นแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเขาไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าตัวเจนนี่เองเจนนี่ก็ไม่อยากแบบให้มันมีปัญหาอะไร
หรือว่าจะต้องให้อดีตมาทำร้ายปัจจุบันแล้วก็สถานการณ์ที่มันเป็นอยู่
อันนั้นในส่วนของคุณในส่วนของคุณแม่แต่ส่วนของมิกกี้เอง
สร้างความมั่นใจให้กับเจนนี่บ้างในการตัดสินใจครั้งนี้
จริงนะคะพี่คุณแม่สร้างความมั่นใจให้เจนนี่มากกว่า
เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมากค่ะ
ความรักจากครอบครัวมันมันทำให้เรารู้สึกว่า
นิกกี้เขาให้ความรักเรามายังไง
นั่นมันคือความรักจากในสิ่งที่คุณแม่ของเขาให้มา

เพราะว่าจริงที่ผ่านมาไม่ใช่ว่าเจนไม่อยากพูดนะพี่
แต่ว่าการที่เจนจะพูดอะไรไปมันต้องระวัง
แล้วก็คือมันต้องให้เกิดก่อนนะคะ

อันนี้เรามีดูฤกษ์หรือว่าเราเอาเป็นฤกษ์สะดวก ค่ะพี่เจนเป็นพระ เออ แต่ก็ได้แล้ว พระค่ะค่ะ
ค่ะ

คุณพ่อคุณแม่ของมิกกี้ได้คุยกับคุณแม่เจนนี่ไว้นานแล้วเหมือนกันค่ะ
คือทุกสิ่งทุกอย่างคืออยู่ในสายตาของผู้ใหญ่
มันไม่ใช่แค่ความรักระหว่างเจนนี่กับมิกกี้อย่างเดียว
ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็คือเกิดจากความรักของครอบครัวของนิกกี้
แล้วก็ของคุณแม่เจนนี่ด้วยเหมือนกันนะคะ
เจนบอก อืม อยากอุ้มหลาน

เออ เออพี่เจนโอเคไหม

ก็ต้องดูต้องดูอีกทีหนึ่ง

แต่ว่าก็จะพยายามนะคะ
มันก็ไม่ง่ายขนาดนั้น

มันเหมือนกับเป็นเรื่องของคนสองคนนะคะ

ก็เป็นห่วงเรื่องอายุเหมือนกันว่าเออ

ที่มันที่มันไม่เขาเรียกว่าอะไร

คืออะไรหลายอย่างความคิด

แล้วก็การจัดการค่อนข้างที่จะเป็นระบบ

เจนนี่ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงค่ะ

คือจริงอันนี้เป็นคนที่ชิลแล้วก็

เพียงแต่ว่าเจนนี่ทำวันนี้ให้มันมีความสุข
แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรให้เดือดร้อนใคร

ว่าทุกวันนี้ไม่ต้องปรับจูนอะไรกันแล้วใช่ไหมคะพี่เจนคือเข้ากันได้หมดทุกอย่าง
จะเป็นเพราะว่าตัวเจนี่เองกับมิกกี้เนี่ยเกิดที่อเมริกาโตที่อเมริกา

เตรียม ตัวเป็นเจ้าสาวหลังจากนี้มีเจอไม่กี่เดือนเองจะเตรียมตัว ก็น่าจะน่าจะทัน ส่วนใหญ่เจ้าสาวต้องเป็นคนดูธีมดูอะไรอย่างงี้สำหรับเราเราดูไว้ยังไง ก็มีเพื่อนๆช่วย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

แล้วก็ไม่เวอร์วังตามสไตล์เจนนี่เจนนี่คือเจนนี่

ไม่ชอบอะไรที่มันแบบเยอะหรือว่า
แบบมากมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่งที่กรุงเทพเนอะไม่ได้ไป
แต่งต่างจังหวัด พี่เจนเริ่มเตรียมงานบ้างหรือยัง ก็มีบ้างค่ะ แขกเราเล็ง

อะไรนะ จะปิดเกาะเกาะสมุยอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวรอให้ถึงวันนั้นแล้วกันเนอะ โอเคค่ะ

พี่เอาให้ถึงตอนนั้นแล้วเดี๋ยวเจนพี่ๆรู้แน่น

โอเคโอเคนะ
รอให้ถึงวันนั้นก่อนได้ไหม
คือจริงไม่ใช่ว่าเจไม่อยากบอกพี่จริงนะ
แต่ว่าอะไรที่เกิดวันนั้นเจนจะบอกนะวันนั้น
อะไรที่ยังไม่เกิดก่อนเจนก็ยังไม่อยากพูด
เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่เจนแล้วอย่างแหวนที่เขาขอเราวันนั้นเราสวมเลย
ใส่มาไหมคะ ยังไม่ได้ใส่ค่ะ เขิน เอ่ออันนั้นให้เป็นเรื่องของผู้ใหญ่เนอะ เขิน อืม โอเคนะได้แล้วค่ะเจนนี่ขอบคุณค่ะ โอเคไหมโอเคนะ ขอบคุณค่ะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง insert ก่อน insert ก่อน
ยังไม่จบ

นึกว่ามีนึกว่าญาติผู้ใหญ่
นะคะหนึ่งสองเจน่าในรูปพี่เจต้อง พี่เจขอนายเอ็นหน่อยค่ะ เดี๋ยวเข้าไปข้างใน ไปอ้อมไปหลังพี่ข้างหน้า พี่บอล

ขอบ ทิศ

พี่เจ

พี่เจน พี่เจน พี่เจนต้อง พี่เจนครับ